พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่นะครับ
ทรงมี มากมายมหาศาลเป็นที่ ประทับอยู่ในดวงใจของประสบกนิกร
ทุก ผู้คนในแผ่นดินนะครับ ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ย ก็ได้นำเสนอพระราชกรณียกิจทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาเป็นระยะไม่เคยขาด
สิ่งสำคัญที่สุดเท่าที่จำได้ คือในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปี เมื่อปี
พันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ได้นำเสนอสารคดีพิเศษ
ในฉบับประจำวันศุกร์ที่ เก้า มิถุนายน พศสองพัน
ได้นำเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลสมัย
เถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ หกสิบ ปี
นำเสนอเป็นเรื่องราวที่พระองค์ทรงครองราช
แล้วก็การประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆ
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ให้บังเกิดสุขของมหาชน
สมดังพระราชปณิธาน ที่ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการ
ตอนในพิธี ฉัตรมงคลที่ว่า
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม

ที่เป็นความปลื้มปิติของผู้คน
ถ้าจะดูในหนังสือพิมพ์มันก็จะเห็นว่าภาพ
คือภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง
อย่างภาพข้างซ้ายเนี่ยเป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงรับน้ำพระบูรธาภิเษกจากองค์สมเด็จพระสังฆราช
ในปี สองสี่เก้าสาม ในยุคนั้นคือ สมเด็จวาดวาสโนเถระของวัดราชบพิตร
ถัดมาเป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงหลั่งทักษิโณทกตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน
ขณะที่ประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐภายใต้พระนพปฎลมหาเศวตฉัตร

ซึ่งเป็นวันที่เราเรียกกันจนบัดนี้ว่าเป็นวันฉัตรมงคล
ต่อมาคือเป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จพระดำเนินด้วยกระบวนพยุหยาตราทางสถลมารค
เพื่อทรงประกาศพระองค์เป็นพุทธมามกะนะครับ
เป็นพุทธศาสนูปถัมภกณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองสี่เก้าสาม เช่นกัน
ถัดมาหลังจาก เสด็จพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้ว
ก็ได้เสด็จออกพบปะกับ ประสบกนิกร ที่เรียกว่าเสด็จสีหบัญชร
มีราษฎรมาเข้าเฝ้ากันคับคั่งเป็นภาพที่น่าประทับใจ
ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพัน
ซึ่งใกล้จะถึงกำหนดเสด็จพระดำเนิน ไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์
หลังจากเสร็จ พิธีการต่างๆแล้วก็เสด็จพระราชดำเนินกลับ ด้วยรถพระที่นั่ง
เมื่อออกจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามมาได้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
ก็ ท่านทรง บันทึกไว้ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่รถ
ขณะที่รถวิ่งช้าๆ ก็ยื่นกระป๋องให้สองกระป๋อง
ทางทหารราชองครักษ์ก็ต้องตรวจสอบกันใหญ่ว่ากระป๋องโลหะนั้นเป็นอะไร

แต่เมื่อเปิดออกมาแล้วก็ปรากฏว่าเป็นท็อฟฟี่ซึ่งอร่อยมาก
พระองค์ทรงบันทึกว่าเป็นท็อฟฟี่ที่อร่อยมาก
แสดงว่าพระองค์ท่านได้ทรงชินอะไรแล้ว
ท่ามกลางที่มีมหาประชาชนมีพระสกนิกรสองข้างทางนะครับ
รอส่งเสด็จด้วยความอาลัย
แต่ทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นพระราชภารกิจที่จะต้องดำเนินไป
ก็ต้องทรงศึกษาต่อให้สำเร็จตามที่กำหนดไว้
ขณะรถพระที่นั่งวิ่งมาถึงถนนราชดำ
นินกลาง ใกล้ๆกับวัดเบญจมบพิตร

ขณะที่รถวิ่งช้าๆนั้น
ก็มีเสียงชายคนหนึ่งในหมู่ประชาชนที่สองข้างทางตะโกนว่า

ท่านทรงรำพึงอยู่ในใจว่า
จะตอบเขาก็ไม่ทันเพราะรถผ่านไปแล้ว
แต่คิดอยู่ในใจเลยว่า
ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าจะทิ้งประชาชนได้อย่างไร
สิ่งเหล่านี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่า
ในใจขององค์พระประมุข
มีมีแต่ประชาชนเท่านั้น
อยู่ใน พระราชหฤทัย
จากวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สอง
ที่เสด็จพระดำเนินไปทรงศึกษาต่อ
ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
จน เวลาผ่านไปประมาณ เกือบสี่ปี
ก็เสด็จกลับมาทำพิธี พระบรมราชาภิเษ

ที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ
ในพระบรมมหาราชวัง

ซึ่ง เป็นวันที่ทรงมี

เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม

พระบรมราชโองการที่เป็นอมตะ นะครับ
แล้วพระองค์ท่านก็ใช้เวลาตลอด
เวลาจนถึงการครองราชย์
จนถึงหกสิบปีและเจ็ดสิบปี

เสมือนทุกสุขของพระองค์

ทรงเสด็จพระราชดำเนินไป

เหตุการณ์ที่น่าประทับใจที่สุดก็คือเมื่อวันที่ สิบสาม

ในการเสด็จเยือนภาคอีสานเป็นครั้งแรกของพระองค์ท่าน

ก็รอรับเสด็จท่ามกลางเปลวแดดโดยไม่ย่อท้อ
เพราะต้องการจะชื่นชมพระบารมี
กรณีที่ประทับใจที่สุดที่
เป็นภาพออกมาปรากฏท่านอาจจะได้เห็นจากหลายๆที่แล้ว
แล้วก็เรานำมานำเสนอด้วยความภาคภูมิใจก็คือ
มีรัศดรอาวุโสท่านหนึ่ง

ได้ไปรอรับเสด็จพร้อมกับนำดอกบัวสายสีชมพูสามดอกนะครับ
ไปรอเข้าเฝ้าเพื่อจะทูลกล้าวถวาย
ก็รอตั้งแต่เช้าจนบ่ายท่ามกลางเปลวแดดเนี่ย
ทำให้ดอกบัวทั้งสามดอกนั้นแห้งเหี่ยวคอพับคออ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่เมื่อในหลวงเสด็จมาถึงตรงที่คุณยาย
เฝ้ารอรับเสด็จอยู่นั้นพร้อมกับทูลเกล้าถวายดอกบัว
โน้มพระองค์นะครับ
ไปจนแทบจะใบหน้าใกล้ชิดกับคุณยายแล้วก็
น พระหัตถ์ก็รับดอกบัวแล้วก็แตะมือ
ของคุณยายที่เป็นเกษตรกรชาวบ้านนอกนะครับ

ซึ่งคุณยายเท่านั้นที่จะเป็นผู้รู้อยู่ในใจ
ว่าราษฎรริมถนน แท้ๆก็สามารถจะเข้าเฝ้าใกล้ชิด ผู้เป็นพระประมุขของชาติได้อย่าง น่าชื่นชม
ทรง มีภาพที่ ผู้คนเห็นกันจนชินตานะครับว่า มือหนึ่งทรงพระหัตถ์หนึ่งทรงวิทยุ ทรงแผนที่แล้วก็บุกป่า ฝ่าเขาเดินลำน้ำเป็นการหาแหล่งน้ำให้ประชาชนเนี่ยเป็นพระราชกรณียกิจพิเศษนะครับ
ทรงริเริ่มโครงการพระราชดำริเพื่อการพัฒนาประเทศมากมาย
ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิต่างๆเจ็ดมูลนิธิ มีโครงการอันเนื่องพระราชดำริอีกกว่า สองพัน โครงการ ซึ่งเป็นโครงการทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องกับการดูแลน้ำดูแลดินนะครับมีโครงการ ต่างๆทั่วทุกภูมิภาคนะ
เราก็เคยได้ยินโครงการที่ทรง พระราชทานชื่อด้วยมีพระราชอารมณ์ขันเช่นโครงการแกล้งบิน
รวมทั้งโครงการทางภาคเหนือที่ การปลูกฝิ่นการทำไร่เลื่อนลอยของชาวเขาที่ สร้างความเสียหายเนี่ย
ทรง มีโครงการนี้ยื่นมือไป แปรเปลี่ยนให้ทำพืชการเกษตรในที่หนาว
ลดการปลูกฝิ่นจนหมดไปจากแผ่นดินไทย นี่คือพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ทรงติดตามตลอดอย่างเช่นโครงการฝนหลวงนะครับ
โครงการเขื่อนต่างๆนะครับที่แหล่งน้ำ
เพื่อการชนประธาน
ทรงพระราชทานกำเนิดทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งเริ่มต้นทีแรกคนก็ยังสับสนไม่เข้าใจ
แต่หลังจากพระองค์ท่านได้ทรง ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
แล้วก็มีส่วนราชการรัฐบาลทุกรัฐบาลก็สนองพระราชดำริในเรื่องนี้
จนบัดนี้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ตระหนักอยู่ในหัวใจของทุกคน
ว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่แต่เฉพาะคนยากคนจนเท่านั้น
ทุกสถานะทุกคนในสังคมนี่สามารถจะทำตัวในแบบเศรษฐกิจพอเพียงได้ทั้งสิ้นนะครับ
รวมทั้งมีการขยายผลไปถึงต่างประเทศ
ที่มีทีมมาศึกษา โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อไปประยุกต์ใช้ใน ประเทศของตัวเอง
ทั้งหลายทั้งปวงนี้คือ พระราชสัตยาธิษฐานที่ทรงตั้งปณิธานและทรงสืบสานต่อมา
ถึงตอนที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนำเสนอเมื่อปี สี่เก้า
ก็เป็นหกทศวรรษของการครองสิริราชสมบัตินะครับ
แต่มาถึงณเวลาปัจจุบันก็เป็นเจ็ดทศวรรษ เจ็ดสิบ ปีเข้าไปแล้ว
ซึ่งพระองค์ไม่เพียงแต่จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชยาวนานที่สุดในโลก
แต่ยังทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลกอีกด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป